มาเริ่มต้นกันที่คู่แม่ลูกสุดฮอตนะคะน้องมะลิพาขวัญและคุณแม่โบแวนด้า
ที่ตอนนี้ฮอตสุดออกงานอีเวนต์ไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
และล่าสุดก็เพิ่งจะไปเดินแบบร่วมกันเป็นครั้งที่สองด้วย
สร้างความน่ารักสร้างรอยยิ้มทีเดียวคุณ
ใช่แล้วค่ะแถมยังแง้มให้เราฟังอีกด้วยนะคะ
ว่ากำลังจะมีงานพรีเซนเตอร์ให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
งานนี้ติ่งน้องมะลิพลาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ซุปตาตัวน้อยน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวง

ควงคู่กันเดินแฟชั่นโชว์สุดน่ารักรวมกันเป็นครั้งที่สอง
ทำกลางแฟนคลับที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่น
ซึ่งขวัญใจตัวน้อยก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
วิญญาณนางแบบพร้อมท่าโพสต์เก๋
เหล่าช่างภาพได้รัวชัตเตอร์กันแบบไม่ยั้ง
ก่อนจะสร้างสีสันด้วยคำพูดสั้นแต่ได้ใจความ
ซึ่งเสียงใสของน้องมะลิก็สามารถเรียกรอยยิ้ม

อะไรนะคะ ยังจริง นี่
ฮอตของซุปตาน้องมะลิยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
เพราะคุณแม่โบเผยว่าในเร็วนี้
ทั้งคู่เตรียมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยรายละเอียด
ส่วนงานโฆษณาที่เจาะคิวรออยู่อีกห้าตัวนั้น
ให้อาน้ำอ้อยเป็นคนพิจารณาตามความเหมาะสม

โครงการสร้างอนุสรณ์ให้กับปทฤษฎี
ที่จะทำร่วมกับกลุ่มเพื่อนสนิทของสามีผู้ล่วงลับด้วยค่ะ

เนื่องจากยังไม่ค่อยชินกับการนอนกันแค่สองคนแม่ลูก
และอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจ

ซึ่งโบแวนด้าเผยว่ารู้จักกันมานานแล้ว
เพราะเป็นน้องที่เคยดูแลปอตั้งแต่ก่อนเข้าโรงพยาบาลค่ะ
นอนก็หลับตื่นอยู่นะคะ
ยังอยู่ในช่วงที่มันยังปรับอะไรไม่ค่อยได้เต็มที่
นอนคนเดียวหรือว่านอนกับน้องสองคนอะไรอย่างนี้

ก็เลยหลับๆตื่นๆบ้าง
จับตามองเรื่องบอดี้การ์ดคนใหม่

ก็ เป็น จริงก็เป็นของทางคุณอาค่ะ
จะมีน้องที่คอยติดตามถ้าสังเกตดูดีๆอะน้อง
น้องคนหนึ่งจะติดตามพี่ปอตั้งแต่น้องเขายังเด็กแล้วนะ
แล้วก็ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมค่ะ
ก็คือเหมือนดูแลโบก็เหมือนดูแลพี่ปอ
ดูแลโบกับมะลิก็เหมือนดูแลพี่ปอ